เตือนกันก่อนเรื่องของอุบัติเหตุเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวจะวันหยุดอีกแล้ว
ใครจะเดินทางไปไหนอย่างไรต้องระมัดระวังนะครับ
มีรถบรรทุกขนาดใหญ่จอดติดไฟแดงอยู่ปรากฏว่ารถตู้มาแบบไม่เบรก
จนกระทั่งชนท้ายรถบรรทุกอย่างแรงคุณผู้ชมดูคลิปกันนะฮะค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะจังหวะของการชนรถตู้มาไม่เบรกเลย
ชนท้ายรถบรรทุกที่กำลังจอดติดไฟแดงอยู่นะครับ คุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับก็ทำให้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
ซึ่งสมาคมพุทธอุปถัมภ์แห่งประเทศไทยหรือว่ากู้ภัยพนมที่ฉะเชิงเซาเนี่ย
นำคลิปนี้มาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับคุณผู้ชมฮะ
พอรถตู้ชนท้ายรถใหญ่แล้วแน่นิ่งหยุดแบบนี้
สักครู่จะเห็นความเคลื่อนไหวนะครับเพราะผู้โดยสารภายในรถตู้
เริ่มทยอยเปิดประตูรถออกมาคุณผู้ชม ดูจังหวะนี้ นะฮะ ค่ะ โอ้เนี่ยเนี่ย
บางคนออกมาจากประตูหน้านะฮะบางคนออกมาจากช่วงกลางรถเนี่ยนะครับ
แล้วก็ออกมานั่งหมดแรงอยู่ข้างรถก็ต้องช่วยกันฮะ
นำร่างกันออกมานี่มีบางคนต้องถูกอุ้มออกมา
แล้วก็มาให้นอนพักตรงเกาะกลางถนนคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะ
ทางกู้ภัยแจ้งว่าได้มีอุบัติเหตุแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสามสามหนึ่ง สี่แยกไฟแดงนาน้อยหมู่เจ็ดตำบลเกาะขนุน
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้าเกิดวันที่สิบเก้าตุลาคมนะครับ
มีรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเก้ารายนี่คุณผู้ชมฮะเขาช่วยเหลือกันเองทยอยออกมาเห็นไหมฮะ มีการอุ้มคนหนึ่งมาไว้ที่เกาะกลางถนนแล้วคนนั้นไม่ได้สติแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุนะฮะผู้บาดเจ็บเก้าราย ค่ะ
ชายสี่รายเป็นหญิงอีกห้ารายเจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลพนมสารคามนะครับ
ยังไม่มีรายงานว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะอะไร
หลายคนบอกว่าคนขับรถตู้หลับในหรือเปล่า
เพราะเห็นแบบนี้คือไม่เบรกเลยนะฮะทั้งที่รถบรรทุก
เขาก็จอดรอสัญญาณไฟอยู่ข้างหน้ารถบรรทุกก็คันใหญ่
และตรงนี้ก็มีไฟส่องถนนเห็นชัดเจนนะครับ
ก็เลยคาดว่าคนขับรถตู้หลับใน
เคราะห์ดีที่อุบัติเหตุครั้งนี้คุณเชื่อไหมฮะ
ไม่มีใครเสียชีวิต แม้แต่คนขับรถนะคุณ โอ้
ค่ะ หน้ารถฝั่งคนขับเนี่ยยับยู่ยี่แบบนี้
เพราะพุ่งไปชนเต็มแรง แต่ว่าเป็นแค่บาดเจ็บนะฮะ
ค่ะนี่รถตู้มีผู้โดยสารอยู่ข้างในใช่ไหม